หนุ่มเมาเดินหลงเข้าป่าแล้วไปเจอป้าป้ากำลังก้มเงย
ก้มเก็บเห็ดอยู่จากนั้นเสร็จเลย
อันนี้มันเกิดความ หื่น
ไปข่มขืนป้ายับเยินกลางป่าฮะ ค่ะ

ยายยายก็เคี้ยวหมากด้วยกันพี่ก็เคี้ยวหมาก

ได้ปะ มัน เดี๋ยวมันดูดนม มันดูดนม
แล้วมันก็เอาไหมจ้ายายก็ต้อง

เสียงป้าที่ไม่ต้องมีคำอธิบายเพิ่มเติมเลย
เหตุการณ์นี้เมื่อก่อนเมื่อสักครู่นี้ก็คือการจำลองเหตุการณ์ป้าออนป้าออนอายุห้าสิบหกปีนะฮะ
เป็นผู้เสียหายก็ชี้ให้ดูชี้ให้ดูจุดเกิดเหตุ
ส่วนอันนี้ทำให้ดูว่าระหว่าง ที่ป้ากำลังเก็บเห็ดอยู่ไอ้นี่มันบุมาข้างหลัง อ๋อ
บุกมาข้างหลังแล้วล็อกคอล็อกคอแล้วข่มขืนป้า
ข่มขืนป้ากลางป่าใครทำนะไม่มีหน้าเขาแต่คนก่อเหตุติดคุกไปแล้วตอนนี้
ชื่อวิเชียนแก้วสาอายุสี่สิบปีข่มขืนป้ายับเยินป่นปี้
เหตุการณ์นี้อำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาสารคามฮะ
จริงแล้วจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมีชุมชนแต่เป็นป่ารอยต่อของบ้านประชาพัฒนา
ป้าเก็บเห็ดอยู่ก็เลยกลายเป็นผู้เสียหายเคาะร้ายครั้งนี้นะฮะ
โดยปกติป้าออนบอกเวลาเก็บเห็ดมันต้องไปคนเดียวเหรอมันต้องไปกันหลายคน
แต่วันนั้นกับวันที่เกิดเหตุดันไม่ว่างสักคน
แต่ป้าก็เลยต้องเข้าไปเก็บเห็ดคนเดียวเก็บเห็ดคนเดียววิเชียนมันก็มาคนเดียว
นี่ป่านะวิเชียนมันเดินเมามาจากกลางป่ามันมาจากไหนไม่รู้
มันเดินมาจากไหนไม่รู้มันมาถามป้าทำทีว่าอ้าวป้ากินเหล้ากันไหม
บอกกินเหล้าเลยล่ะกำลังเก็บเห็ดอยู่
แล้วมันทำทีก็เดินหายไปสักพักใหญ่มันเดินย้อนกลับมาล็อกคอป้า
แล้วป้าก็โดนข่มขืนกระทำชำเราเนี่ยกลางป่าครับแล้วมันบอก
ว่าไม่ป้ายังไม่เสร็จนะไม่จริงๆมันเสร็จแล้วแต่มันจะขอเบิ้ลอีกที พอมันจะขอเบิ้ล อีกทีป้าเลยออกอุบาย จำเป็นต้องออกอุบายเออได้สิพักสักครู่หนึ่ง พอมันสักพักพักสักครู่หนึ่งป้าวิ่งหน้าตั้งหนีออกจากป่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดีนะฮะอื้อ ฮือ ครับ อืม
สุดท้ายแล้วตำรวจวาปีปฐุมตามไปจับกลุ่มวิเชียนได้
และพิเชียนคือใครมันก็คือขี้เมาในหมู่บ้านนี่แหละ
รู้จักมักคุ้นกันพอสมควรแหละเป็นคนในหมู่บ้าน
ดังนั้นแจ้งข้อหาวิเชียรข่มขืนบังคับขู่เข็นกับนายวิเชียรเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ค่ะ